ไปดูอีกเรื่องหนึ่งชาวบ้านฮือฮากันมาก
เกี่ยวกับดวงไฟประหลาดที่ส่องแสงอย่างค่ำคืน

ไฟอะไรก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ค่ะ

มันเป็นดวงไฟที่ลอยไปลอยมาอยู่บนฟ้า
อยู่พื้นที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ชาวบ้านเขาน้อยเขาถ่ายเอาไว้ได้กลางดึกวันที่สามสิบสิงหาคม
ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาก่อนวันพระ

เห็นดวงไฟอยู่บนต้นไม้หลังกระท่อมก่อนวันพระหนึ่งวัน
คืนนี้เจออีกสองดวง
ต้นไม้ข้างกระท่อมอีก
จะถ่ายรูปไว้ก็ไม่กล้าพอ
แฟนเราแฟนเรานี่ก็เลยส่องไฟไปที่ดวงไฟนั้นนะคะ
ปรากฏว่ามันก็ลอยไปลอยมาอยู่บริเวณนั้น
เขาบอกว่าดวงไฟเนี่ยเหมือนมันจ้องมาคือมันเหมือนส่องมาที่ตัวสองคนนี้ค่ะ
แล้ว ผู้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่าดวงไฟนี่มันดูเหมือนมีแววตาช่างดูน่ากลัวอะไรเช่นนี้
นี่เป็นภาพที่เขาจินตนาการแล้วเขาก็บอกเขาเห็นแบบนั้น

แต่หลังจากที่โพสต์ข้อความและคลิปนี้ไปไม่นานคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้กลับมาโพสต์ข้อความอีกครั้งในคืนวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาซึ่งมันเป็นคืนวันพระ
บอกว่าไม่กล้าเข้ามาใกล้กระท่อมละสิลอยอยู่เหนือต้นไม้เอากับมันสิยอมใจ
คืนนี้วันพระเก็บภาพมาฝากได้แค่นี้ถ่ายนานไม่ได้กลัวมันคืออะไร
เขาก็ยังคงพยายามหาคำตอบอยู่ว่าดวงไฟที่เขาเจอมาสองสามคืนมันคืออะไร
มาขนาดนี้ทีมข่าวของเราก็เลยตามไปถึงบ้านผู้ใช้เฟซบุ๊ครายนี้แหละนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงกลางดึกเนี่ยนะเขาลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำมาคนเดียวไม่กล้าพี่คนเสื้อขาวนี่นะ
เขาก็เลยให้แฟนมาเดินมาเป็นเพื่อนจังหวะนั้นแหละเหลือไปเห็นแสงไฟวูบวาบลอยไปลอยมาอยู่เหนือต้นไม้หลังกระท่อม
ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ก็เป็นคลิปที่ได้เห็นไป
ซึ่งในส่วนของผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดบ้านเขาน้อยก็คือ มาลัยคุณมาลัยทองสายอยู่นะคะ
ลงพื้นที่เดินทางไปตรวจสอบด้วยตัวเองซึ่งพบว่ากระท่อมหลังนี้ตั้งอยู่กลางไร่ข้าวโพด
ไปดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร พร้อมกับเล่าว่าเรื่องดวงไฟประหลาดนี่นะ
ก็เคยมีผู้เท่าผู้แก่มีชาวบ้านหลายคนเขาเล่าขานกันมาหลายปีแล้ว
ก็เล่ากันอย่างนี้แหละแต่ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าดวงไฟที่ว่าเป็นไฟอะไร เป็นแสงมาจากไหน
หลายคนก็อาจจะเชื่อว่าพูดตรงๆว่ามันกระสือหรือเปล่าที่จะออกหากินในช่วงคืนวันโกนวันพระ ยังไงก็แล้วแต่หาคำตอบไม่ได้ชาวบ้านเขาก็ยังคงเกรงกลัวตามความเชื่อ
ก็เลยเวลาพบคล่ำทีไรปุ๊บฟ้ามืดทีไรปุ๊บเข้าบ้านนอนไม่ออกมาข้างนอกเป็นการป้องกันไว้ก่อน

ก็ได้สุขภาพ
มันเป็นความเชื่อนะจริงตอนนี้มันยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ